แรงขึ้นแบบทวีคูณอย่างต่อเนื่อง

ถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงแทบทุกนัด
การถ่ายทอดสดมีเรตติ้งสูงถึง สิบเอ็ด
สี่หนึ่งศูนย์ เพราะฟุตบอลคือกีฬายอดฮิตติดลมบน
อันดับหนึ่งของคนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน
มาให้มงคลทศกัยเข้าบอลตีเสมอแล้วครับสองประตูต่อสอง
รายการฟุตบอลที่ผมเคยดูก็จะเป็นการเกี่ยวกับวิเคราะห์
ปกติถ้าไม่รายงานสดก็จะมีรายการคุยเรื่องบอลวาไรตี้

กับรายการที่ที่จะส่งเสริมและเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ให้ ให้เยาวชนอะไรเนี่ย
อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของเขาเรื่องนอกสนามเนี่ย
เพราะว่าในสนามนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าฟอร์มเขาเป็นยังไง
เรื่องนอกสนามเรื่องครอบครัวหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยครับ
อยากรู้ว่าคนที่เราชื่นชอบเนี่ยเขาทำอะไรหลังจากที่เตะ
และนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
กับเรียลลิตี้ของนักเตะฮีโร่ทีมชาติไทย
ทั้งในและนอกสนามที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ
พร้อมมุมมองของโค้ชฟุตบอลขวัญใจมหาชนคนไทย
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง

ถ้าเราจะชนะเราต้องชนะไปด้วยกัน
ถ้าคุณลืมสนามย่าเมื่อไหร่อาชีพการเป็นนักบอลจบแล้ว
เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย

ร่วมแชร์เรื่องราวไปกับพิธีกรหัวใจลูกหนังตัวจริง

ฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะ พบกันทุกวันเสาร์ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป เร็วๆนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง